จะพาไปทานอะไรอร่อยกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่อากาศเย็นแบบนี้

อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
มายจังหวัดนครราชศรีมาคุณดูค่ะเมนูของเขาเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวมากมายหลากหลายเส้นความเด็ดของเขานะเอาหนึ่งล่ะน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมแทบไม่ต้องปรุงครับใครชอบเผ็ดก็เติมได้แต่ว่าโดยรวมแล้วทานได้ทุกเพศทุกวัยส่วนเส้นก็เหนียวนุ่มเครื่องที่เสิร์ฟมาให้ในชามเนี่ยก็แน่นเต็มชามเลยคุณผู้ชม
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาการันตีว่าไม่เหมือนใครนั่นก็คือนี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศดูดิบๆดูบ้านๆเป็นลักษณะเหมือนเป็นโกดังอะ เออเหมือนโกดังเก็บของอะ ลูกค้าบอกเฮ้ยไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวในร้านที่มีบรรยากาศแบบนี้ เขาก็เลยชอบอกชอบใจกัเฮ้ย อะไรอะ อ๋ออืมเออ อืมค่ะ อา น อะนอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยบรรยากาศร้านก็เก๋ไก๋เลยทีเดียว ไอเดียแจ่มว้าว

ขึ้นมาซะเลย แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวในบรรยากาศแบบนี้โอ้โห ใครที่อยากจะไปลิ้มลองความอร่อยอยากจะไปถ่ายรูปอยากไปดูร้านที่เขาตกแต่งไว้เก๋ไก๋แบบนี้นะคะไปกันได้เลยนะร้านนี้ชื่อว่าร้านโกดังก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสูตรลุงหนึ่อืม งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ส่วนราคาน่ะเหรอคุณ ครับ
จะบอกให้ว่าสมัยก่อนยุคนึงสมัยหนึ่งเนี่ย

ผมก็แอบไปเล่นประจำของคุณแม่

หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุน พัง พัง ที่แม่ที่แม่บอกพังนี่คือคุณทำ คุณแม่

ก๋วยเตี๋ยวเรือหลายสูตรหลายเส้นน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมบรรยากาศดี
ไปที่โคราชร้านโกดังก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะ

ได้ตามนั้นตามนั้น